ในระยะนี้นะคะนอกจากคุณผู้ชมจะต้องพกแมสติดตัวแล้วค่ะ
ยังต้องพกร่มติดตัวด้วยเพื่อป้องกันฝนที่คาดว่าจะตกหนักอีกหนึ่งวันค่ะในวันพรุ่งนี้
คุณผู้ชมคะในระยะนี้นะคะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานมีฝนตกค่อนข้างเยอะค่ะ
ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะต้องระวังความเสียหายจากลมพัดแรงค่ะ
พื้นที่ไหนมีอากาศร้อนจัดต้องระวังพายุลูกเห็บตกด้วย
อุณหภูมิไม่ร้อนมากค่ะ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเนี่ยมีพายุหนักไม่แพ้กันค่ะ
ถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่สิ่งที่ต้องระวังช่วงฝนตกเนี่ย
ห้ามอยู่กลางแจ้งนะคะคุณผู้ชมเพราะอาจจะถูกฟ้าผ่าเสียชีวิตได้
จุดใดมีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ส่วนภาคใต้ฝนตกยาวเพราะเป็นช่วงฤดูของฤดูฝนของพื้นที่นะคะ
ดังนั้นพื้นที่รุ่มต่ำต้องเก็บของมีค่าไว้บนที่สูงค่ะ
ทะเลฝั่งอันดามันคลื่นเนี่ยสูงกว่าอ่าวไทยนะคะ
เนื่องจากลมที่พัดแรงปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
ฝนเน้นตกหนักตั้งแต่เที่ยงวันยาวจนถึงหัวค่ำเลยค่ะ
กระทบการเดินทางช่วงเวลาเร่งด่วนนะคะในตอนเย็นมีฝนมากถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
ไปดูฝูงปลากระเบนคุณผู้ชมกว่าร้อยตัวเลยค่ะ
ที่ไหว้มาเกยตื้นโต้ขึ้นมาแบบนี้นะคะ
แต่ที่มันมาเนี่ยไม่ใช่คลื่นซัดมาอย่างเดียวนะคะมาหาอาหารค่ะคุณผู้ชม
มาหาพวกหอยต่างที่อยู่ริมชายหาดนั่นเองค่ะ
ซึ่งแต่ละปีเนี่ยในรัฐฟลอริดานะคะก็จะมีเจ้าปลากระเบนเนี่ยมาเกยตื้นแบบนี้เป็นประจำค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ